กับไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้มีเรื่องมาเตือนน้องวัยรุ่นไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เดี๋ยวนี้มักจะมีการไปซื้ออุปกรณ์เสริมสวยเสริมหล่อผ่านทางโซเชียล
เป็นแท่งพลาสติกประมาณนิ้วหนึ่งสองนิ้วเนี่ย
ไว้ที่ปลายจมูกทำให้ปลายจมูกนั้นเชิดโด่งขึ้นมา

ใส่ไว้ในจมูกเลยใช่ครับไม่ต้องไปเสริมเลย อุ้ยแล้วอย่างนี้ไม่หลุดเข้าไป
แล้วก็เขาบอกว่าเป็นการทำให้จมูกนั้นเชิดขึ้นไปโดยไม่ต้องไปทำศัลยกรรม
ราคาถูกแบบนี้มีคนหลงเชื่อแล้วก็ซื้อมาใช้เยอะเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าถือว่าเสี่ยงมากเหมือนกันครับน้องและคุณผู้ชมต้องฟังให้ดี
เพราะว่าล่าสุดนะครับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเองก็ออกมาเตือนว่า
หรือว่าอาจจะถึงเสียชีวิตได้นะครับ
เรื่องนี้ทางด้านของนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยครับ
เป็นรองประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
กล่าวเตือนกรณีที่วัยรุ่นมีความนิยมไปซื้ออุปกรณ์เพื่อเสริมความงามต่าง
อุปกรณ์ดังกล่าวเน้นมันมีลักษณะที่เป็นชิ้นพลาสติก
เป็นอุปกรณ์ที่ใส่ไว้ในจมูกเพื่อดันให้รูปทรงของจมูกนั้นสวยขึ้น

แต่ว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ถ้าเกิดว่าใช้นาน
ถ้าอุปกรณ์นั้นมีความแข็งแรงไม่พอยืดหยุ่นไม่ดี
โดยอาจจะไปกดทับเนื้อเยื่อด้านในโพรงจมูก
ทำให้ทะลุหรือไปกดทับจนเป็นแผลได้
ซึ่งแผลอาจจะเกิดการอักเสบสุดท้าย
จนทำให้มีการติดเชื้อเข้าไปสู่โพรงจมูกได้
และไม่ควรใส่อุปกรณ์ดังกล่าวเวลานอน
เพราะอาจจะหลุดเข้าไปด้านในเกิดการอุดตันสุดท้าย
หายใจไม่ออกก็ได้นะครับอาจจะเสียชีวิตได้เลยก็ว่าได้
ขณะที่ผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำ

เพราะว่าหากเกิดแผลโดยที่ไม่รู้ตัว
การติดเชื้อจะลุกลามอย่างรวดเร็วมาก
ส่วนผู้ที่ต้องไปเสริมจมูกหรือว่าผ่าตัดเสริมความงาม
ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเองนะฮะ
เตือนว่าอย่าไปหลงเชื่อการโฆษณาตามสื่อออนไลน์ และก็ไม่แนะนำให้เสริมจมูกโดยที่ไปฉีดฟิลเลอร์ เนื่องจากว่าอาจทำให้ตาบอดได้ และขอให้เลือกใช้บริการจากสถานบริการที่ได้มาตรฐาน
ทางด้านศัลยกรรมตกแต่งที่ได้รับการรับรองจากแพทยสภาเท่านั้นนะครับ